ด้วยความระมัดระวังไม่ งั้น จะเป็นอุบัติเหตุใหญ่แบบเหตุการณ์นี้นะครับ ใช่ ค่ะ
เพราะว่ารถเทลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
พุ่งชนรถสองแถวทำให้มีคนตายและมีคนเจ็บ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูช่วงหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นจังหวะนี้ไหมครับ
กล้องติดหน้ารถเทลเลอร์นะฮะสามารถจับภาพได้นะครับ
เพราะว่ารถสองแถวคันสีเหลืองเมื่อสักครู่นี้ จะออกขวาและจะกลับรถ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะฝนก็ตกด้วยถนนก็ลื่นด้วยประชิดแบบนี้เบรกกันไม่ทันแน่นอนนะครับ
นี่ฮะทำให้รถเทลเลอร์เนี่ยพุ่งชนรถสองแถวเช่าเหมาคันที่พาแรงงานชาวเมียนมาไปทำบุญนะคุณนะ
โดยรถเทลเลอร์เขามาทางตรงฮะส่วนรถสองแถวจะกลับรถนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะฮะ
พบรถสองแถวสายสะดาวด่านนอก
หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์สี่สี่เจ็ดเก้า สงขลา
ซึ่งบรรทุกแรงงานชาวเมียนมามาเต็มคันรถ
รวม สิบเอ็ด คนเป็นผู้หญิงทั้งหมด
คุณสภาพพังเสียหายแบบนี้นะครับ
ส่วนคนที่เป็นผู้โดยสารและคนอยู่บนรถ
ก็มีทั้งเจ็บมีทั้งเสียชีวิต
กระเด็นตกจากรถเสียชีวิตคาที่หนึ่งศพ
ทราบชื่อก็คือนางสาวมิงเมียซูอายุ ยี่สิบสาม ปี
และมีบาดเจ็บสาหัสอีกสี่รายนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีกหกรายฮะ
กู้ภัยเร่งนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสะดาวนะครับ

สภาพรถสองแถวอย่างที่เห็นนะฮะ
กระเด็นตกอยู่ในคูริมน้ำ

แล้วก็แน่นอนนะครับว่าสภาพพังเสียหาย
ส่วนรถเทลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
คนขับก็คือนายธรรมรงค์ต้องกิ้ม

แล้วก็รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ว่าทั้งหมดทำงานอยู่ที่โรงงานยางพาราแห่งหนึ่ง

ก่อนเกิดเหตุได้เหมาสองแถวคันนี้
เพื่อไปทำบุญที่วัดหัวถนน

ขณะเกิดเหตุนั้นรถสองแถวกำลังตระเวน
รับแรงงานชาวเมียนมาเพื่อไปทำบุญที่วัด
แต่ก็มาเกิดเหตุถูกเทลเลอร์พุ่งชนซะก่อนนะครับ
ด้านของคนขับรถเทลเลอร์เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเขาขับรถนะ
ความเร็วประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฝนตกเขาก็ขับระมัดระวัง
เห็นสองแถวจอดรับคนงานอยู่ริมถนน
คือซ้ายมือสุดเลยส่วนตัวเขาวิ่งอยู่เลนขวาสุด
แต่จู่รถสองแถวก็จะเลี้ยวปาดหน้า
ขวามาเข้าจุดกลับรถทันทีนะครับ
เหมือนคนขับไม่ได้มองรถที่วิ่งมาเลยจังหวะนี้แหละฮะ
พอปาดออกมาแบบนี้เทลเลอร์ก็เอาไม่อยู่
ไม่ทันนะฮะก็พุ่งชนเข้าเต็มแรง
ตามภาพในกล้องวงจรปิดขออภัยกล้องหน้ารถเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะสอบสวนคนขับรถเทลเลอร์อีกครั้ง
ทั้งนี้เหตุการณ์นี้มีกล้องหน้ารถค่อนข้างชัดเจน
แล้วก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานว่าเป็นความประมาทของฝ่ายใดนะครับ